เป็นนักศึกษาชาวลาวโดนจับได้ที่ชายแดนเลย
สะพานไทยมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งที่หนองคายเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขานำยาอีมูลค่านี่เป็นสิบล้านเลยนะ
เตรียมจะขนมาส่งให้กับเครือข่ายที่อุดรธานีที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่ชุดสืบสวนและปราบรามด่านศุลกากรหนองคาย
จับกลุ่มตัวนักศึกษาชาวลาวคนนี้นะคะ
คือนายสุริโยพุทธวงศ์อายุ ยี่สิบ ปี
เขาเป็นนักศึกษาอยู่ที่บ้านดอนแดงเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทร์
ก็จับได้ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวที่หนองคายเนี่ยนะคะ
ของกลางเนี่ยเป็นยาอีเป็นหมื่นเม็ดเลยนะ
จับกลุ่มตัวได้ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
โดยหัวหน้าฝ่ายสืบสวนและปราบปรามด่านศุลกากรหนองคาย
ก็คือนายสมบัติค้อนทองเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นผู้ต้องหาเขานั่งรถโดยสาร
รถรับจ้างจะผ่านด่านตรวจเข้ามาในประเทศไทย
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาดูเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ท่าทีมันมีพิรุษจัง
ก็เลยเรียกตัวมามาตรวจค้นอย่างละเอียด
แล้วก็ไปเจอยาอีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ
เป็นมัดบรรจุอยู่ในกล่องนะคะ
เป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลแล้วก็อาศัยไว้ในกระเป๋าเป้
ทีนี้พอตำรวจตรวจเจอยาเสพติดแบบนี้ก็คุมตัวมาสอบต่อค่ะ
นายสุริโยผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า มีนายโต้นายโต้เป็นชาวลาว
รู้จักกันกับนายสุริโยนี่แหละจ้างให้นายสุริโยเนี่ยเอากระเป๋าเป้ใบนี้ มา
แต่ตอนจ้าง นายโต้เนี่ยบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าในกระเป๋านี้มีไม้กฤษณา
เอาไปส่งที่ท่ารถบขศที่อุดรหน่อยเดี๋ยวจะมีคนไทยมารอรับ
แล้วผมไม่รู้หรอกว่าข้างในมันมียาเสพติดผมไม่รู้หรอกว่าในเป้มันมียาอี
เขาจ้างมาว่าเป็นไม้กฤษณาผมก็เอามาส่ง
แล้วผมเพิ่งมารู้ตอนโดนจับนี่แหละว่าให้ขนยาเสพติดมา
ทีนี้พอหลังจากที่ตำรวจสอบปากคำแล้วตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ
แต่ก็นำตัวผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองหนองคายจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ